สัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับเลขคลิกชีวิตนะคะ
ที่จะคุยกับอาจารย์ที่คุยกับอาจารย์ปอไปแล้ว
เป็นเรื่องของตัวเลขที่จะหนุนเรา
ให้มีคุณสมบัติพร้อมที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนงาน

เพิ่มเพิ่มเข้าไปด้วย ปากสร้างศัตรูขวานผ่าซาก

นั่นน่ะสิไม่อยากให้มีตัวเลขเหล่านี้นะคะ
รวมทั้งตัวเลขไหนที่มีแล้ว
จะไม่ทะเลาะกับคนอื่นเพื่อนพ้องโดยเฉพาะ
ทะเลาะกับผู้ร่วมงานแล้วก็หัวหน้างาน
เดี๋ยวติดตามพร้อมกันกับเลขคลิกชีวิตกับอาจารย์ปอ
อาจารย์ปออยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับอาจารย์ปอครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกันก่อนเลยนะนี่
โอ้โหมากันแต่เช้าแบบนี้แล้วก็มีเลขแบบนี้มาด้วย นะฮะ
คือสัปดาห์ที่แล้วได้ไปแล้วแต่ว่าจะรออาจารย์สัปดาห์นี้ต่อ ครับ
ได้รวบเลขทีเดียวแล้วไปหาเลขทีเดียว
ใช่ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ที่เราคุยกันไว้ว่า
เลขอะไรที่จะทำให้คนคนนั้นไม่น่ารักไม่น่าคบ อื
ไม่น่าสนับสนุนเลย โอ้โ ฮ รอเลยใช่ไหมอยากรู้เลยใช่ไหม?รอเลย รอจดเลย
จะแบ่งเป็นกลุ่มหลักๆนะคะ ก็กลุ่มเลขสร้างศั ครับ
รู ศัตรู สร้างได้ยังไงก็ คือทางปากอ่า สร้างศัตรูก่อนอะฮะอือฮึ
อย่างเช่นที่คุณบุ๊กได้พูดก็คือขวานผ่าซากครับ
พูดอะไรก็ไม่สนใจใครเลยพูดไปเถอะฉันเห็นว่าไม่ดี
ฉันก็บอกไม่ดี ไม่ได้มองเลยว่าเขาก็ตั้งใจทำมาขนาดนี้นะคะ อือฮึ อ่าฮะ
ก็คือเลข สามสี่สี่สาม ค่ะ อ่า สามสี่สี่สาม
อธิบายสั้นๆนะคะอย่างเลขสามเป็นเลขของการบ้าพลังครับ

ในเมื่อถ้าเกิดคนที่พูดจาด้วยอารมณ์ชอบต่อสู้
ก็จะมักจะลืมอะ พูดไปก็ลืม พูดไปก็ลืมว่าแบบเอ้ย
เราจะทำร้ายใครหรือเปล่า ขาดความยั้งคิดในการพูด

ครับ จะเป็นเลขของคนที่มีอารมณ์เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง
ชอบเหวี่ยงจริงเลยนะเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าคนที่อยู่ใกล้ๆ คนที่เป็นเพื่อนกับเขา

รู้สึกคุยด้วยก็เอาเดี๋ยวกำลังชมชมอยู่ อ่าฮะ
ไปพูดผิดหูนิดเดียวหันมาปี้ใส่เราแล้ว อ้าวทำไม

ไม่ว่าไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบข้าง
เขาก็ไม่ค่อยชอบหรอกค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะ

ค่ะแล้วก็มาถึงเลขที่ว่ายึดมั่นในตัวเองเป็นหลัก
ใครพูดอะไรมาไม่ฟังแอบเถียงแอบเถียงอยู่ในใจ
พอทนไม่ไหวก็ระเบิดพูดคำคำนั้นออกมา
โอ้ นั่นก็คือ หนึ่งสามสามหนึ่ง
เลขนี้จะเป็นเลขของการท้าตีท้าต่อยนะคะ
อย่างเช่นไปตามสถานบันเทิงต่าง

โอ้โห เข้ากระแสเลย
อินเทรนด์เข้าข่าวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐมาก
ให้ระวังเลยเพราะว่าเลขนี้นอกจากจะเป็นเรื่องของการ
ที่ไม่ไม่ดูแลตัวเองในเรื่องคำพูดเรื่อง อารมณ์ ครับ
เรื่องการที่แบบยึดยึดมั่นตัวเองเป็นหลัก ไว้เนี่ยอือฮึ
เลขนี้จะมีผลต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วย
เนื่องจากไม่ไม่ระงับอารมณ์เลย

บานปลาย ได้ค่ะ เรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ครับเอ
นี่คุณผู้ชมมีเลขอะไรที่สงสัยถามอาจารย์ปอผ่าน
เพราะว่าอาจารย์พูดคุยกับเราสดในช่วงนี้นะคะ
อีกกลุ่มนึง เลขของกลุ่มยอมหักไม่ยอมงอ ครับ
เลขนี้นะคะเดี๋ยวขอใส่ยาวเลย
ม แปดแปดสาม แปดแปด อ๋อ แปดมาเลยนะ

ค่ะ กลุ่ม เลขนี้นะคะต้องบอกว่ามีส่วนประกอบเป็นเลขแปด อื ม

จะเป็นเลขของความที่มีอำนาจบารมี มี ความลุ่มหลงในตัวเอง ครับอ่าฮะ
สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ในเมื่อรวมๆกันอยู่เนี่ย
ทำให้คุณมีอำนาจในวันนี้
แต่ถ้าในวันต่อไปคุณล้มขึ้นมาล่ะ

คนที่คุณเคยไปใช้อำนาจบังคับบีบบังคับเขาเนี่ย

มีอำนาจแต่ไม่ได้รับความศรัทธา
ถูกต้อง อ่าอีกกลุ่มนึงเลยค่ะไปอย่างรวดเร็วนะคะ นะฮะ ครับ ครับ
เป็นกลุ่มของเลขเก็บกดความรู้สึกจนกระทั่งระเบิดออกมา ครับ

ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ อะไรที่เกี่ยวกับเจ็ดคะ
ใช่ค่ะเจ็ดนี่นะคะจะเป็นเอ่อพลังของดาวเสาร์
พลังแห่งความมานะบากบั่น

สู้ ตายไม่ว่าโครงการนั้นจะสั้นหรือจะยาวจะยากหรืออะไรก็ตาม อือฮึ

คุณคาดหวังมากขนาดนี้จะเกิดความทุกข์

ระเบิดออกมารุนแรง กว่าคนปกติครับ
ที่ปกติเรามีอะไรเราก็จะบ่นบ่นบ่น

เพราะคิดว่าเราจะต้องทำให้มันได้สำเร็จ
แต่พอถึงวันนั้นมันไม่สำเร็จระเบิดแรงมาก
ทั้งเก็บทั้งกดระเบิดออกมาตูม
ตายหมดเลยรวมถึงตัวเองด้วยตัวคนที่ระเบิดด้วยนะฮะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มเลขที่ใครคุยด้วย
ก็รู้สึกว่าคนคนนี้ต้องมีความน่ากลัวอยู่ในตัว
ไม่ว่าจะเป็นความเก็บกฎไม่ว่าจะเป็นความบ้าอำนาจ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปากของอารมณ์เหวี่ยง
แล้วก็ความมั่นใจในตัวเองเกินไปที่ไม่ยอมฟังใครเลย
โอ้โหนี่ต้องเฉพาะเป็นผู้ที่เป็นผู้นำหรือเปล่า

คน ค่ะ เพราะว่าแน่นอนแหละ ไม่มีใครชอบหรอก อ๋อเหรอ ครับ
คนที่ พูดจาไม่ดีใส่เขาใช่ไหมคะเออ ครับ
ไม่มีใครชอบหรอกที่ว่าอยู่ดีๆ ก็ระเบิดปุ้มขึ้นมา

ส่วนในสัปดาห์หน้าอาจารย์ปอเห็นบอกว่าจะมีเลข

ไม่ได้แจกกันมาหลาย สัปดาห์แล้วนะคะ ครับเออเออใช่ใช่ ใช่ ฮะ ค่ะ

ซึ่งเดี๋ยวจะให้คุณบุ๊คเป็นคนวางกติกา

ก็เกี่ยวกับตัวเลขที่อาจารย์ปอบอกวันนี้ แหละนะ ใช่ แล้ว
อะไรที่อยู่บนกระดานอะไรที่อยู่บนหน้าจอนี่แหละนะครับ
แต่ว่าครั้งหน้าอาจารย์บอกไว้ก่อน

แต่ว่าสิ่งที่คุณผู้ชมและเราอยากรู้นะคุณ

ไหนก็พูดถึงเรื่องของ การเป็น ผู้นำ แล้วนะฮะ อ๋อ ได้เลย อ่า
ผู้นำผู้บริหารหัวหน้างานควรจะมีเลขอะไรบ้าง

จะเน้นไปทางผู้นำระดับสูงก่อน

ขอไว้เลยครับอาจารย์ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะอันนี้มีลายเซ็นด้วยนะ

เพราะฉะนั้นติดตามให้ดีแล้วก็ตารางนี้นะคะอย่าลืมนะคะ